คู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าความรักจะบ่มเพาะได้ไม่ยาวนานเท่า

สำหรับชินชินวุฒิและลิลลี่พันธิลา

ซึ่งหนุ่มชินเนี่ยเขาบอกว่ารักครั้งนี้เนี่ย
ปีที่ผ่านมาสำหรับตัวเองมีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิต

คือการที่มีลิลลี่อยู่ข้างกาย

มันเป็นสี่ปีที่ยากที่สุดในชีวิตผมแล้ว

เรื่องอุบัติเหตุขาผมมันหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมันทำให้เรารู้ว่าลี่เนี่ย

แล้วเรามีความสุข เนี่ยสี่ปีนะเขาบอกว่าผ่านอะไรกันเยอะเอาจริงๆนะช่วงที่ชินชินวุฒิเข้ากรม
เนี่ยเมื่อมีเวลาเมื่อไหร่ก็จะไปเยี่ยม

ไปหาชินชินวุฒิ ที่กรม มากกว่า เป็นกำลังใจ ที่ดี

ถ้าเกิดดิฉันเป็นลิลลี่แล้วได้ยินชินพูดประโยคนี้ให้ฟังนะ

แต่มันเกิดจากการบ่มเพาะความรู้สึกของทั้งสองคนนะคะ